จัดโครงการผ่าตัดต้อกระจกค่ะ คืนแสงสว่างให้กับดวงตา
เป็นการคืนแสงสว่างให้กับประชาชนชาวเมียนมาต่อเนื่องปีนี้เป็นปีที่สามแล้วนะคะ
ซึ่งปีนี้ก็มีผู้ป่วยได้รับการผ่าตัดกว่า สองร้อย คนค่ะ
พาคุณผู้ชมไปติดตามเรื่องราวดีๆนี้กับคุณพัชรวรินทร์พัชรประภานันท์ค่ะ
และโรงพยาบาลบ้านแพ้วองค์การมหาชนจังหวัดสมุทรสาคร จัดขึ้นที่เมืองมะละแหม่งประเทศเมียนมา
เพื่อช่วยเหลือประชาชนชาวเมียนมาที่ประสบปัญหาโรคต้อกระจก
ปีนี้จัดขึ้นเป็นครั้งที่สามมีผู้ป่วยโรคต้อกระจกรับการผ่าตัดกว่า สองร้อย คน
แล้ววันนี้เราก็คิดว่าเราจะทำต่อไปนะครับให้ช่วยที่ช่วยที่เราสามารถช่วยได้อย่างเต็มที่
แต่ก็คงดูรอบเศรษฐกิจสังคมสิ่งแวดล้อมวัฒนธรรมอะไรแบบนี้
ผู้อำนวยการศูนย์จักษุและต้อกระจกโรงพยาบาลบ้านแพ้วเปิดเผยว่าโรคต้อกระจกเป็นโรคที่เกิดจากความเสื่อมของเลนตา
ในประเทศเมียนมามีผู้ป่วยโรคนี้จำนวนมาก
หากไม่รีบรักษาอาจสูญเสียการมองเห็นในที่สุด
โรคต้อกระจกเป็นโรคที่เกิดจากความเสื่อมของของเลนในตา
คือความเสื่อมของร่างกายนะคะทุกคนมีสิทธิ์เป็น
นะคะแล้วก็ จะเป็นมากขึ้นเรื่อยพออายุมากขึ้นเรื่อย
แล้วก็จะมี แสงแดดมีสิ่งมากระตุ้นทำให้เป็นเร็วขึ้นแล้วก็เป็นมากขึ้น
ในคนไข้ที่นี่ก็เป็นโรคต้อกระจกกันเยอะมาก
นางดอปาลินอายุเจ็ดสิบแปดปี
รู้สึกดีใจมากที่ได้รับการรักษา ขอขอบคุณทุกหน่วยงานที่จัดโครงการนี้
ขณะที่นายอูเต็นเวนอายุ เจ็ดสิบสี่ ปีบอกว่า

หลังการผ่าตัดจะทำให้ดำเนินชีวิตได้สะดวกขึ้น
หลังที่ผ่านมาต้องใช้ชีวิตอย่างลำบาก
สำหรับโครงการนี้มีจิตอาสาร่วมช่วยเหลือสังคมในประเทศเพื่อนบ้าน
หลายคนมีจิตสาธารณะร่วมโครงการนี้ในทุกปี

รู้สึกภาคภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือชาวเมียนมาที่เป็นโรคต้อกระจก
หากมีโครงการนี้อีกก็จะร่วมเป็นจิตอาสาในทุกปี
พอหลังจากที่ผ่าตัดไปแล้วคนไข้ได้มองเห็น
เราได้ช่วยคนที่เข้ามานั่งรอ
ได้มองเห็นเนี่ยค่ะก็รู้สึกแบบว่ามันหายเหนื่อยค่ะ
สำหรับการผ่าตัดต้อกระจก สาม ปี
รวมมีผู้ป่วยที่เข้ารับการรักษาไปแล้วกว่า หกร้อย คน
โดยผู้ป่วยที่ได้รับการรักษาด้วยวิธีการผ่าตัดจากทีมแพทย์โรงพยาบาลบ้านแพ้ว
ได้มีโอกาสร่วมเป็นพลเมืองดี
ดูแลและส่งเสริมคุณภาพชีวิตของคนในชุมชน
พัชรวรินพัชรปภานันทร์
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน นี่นะฮะเปิดแสงสว่างในการมอง